อีกเรื่องที่เราก็ยังคงตามกันต่อตามกันอยู่ทุกวันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ดูท่าแล้วอย่างที่บอกว่ามันก็จะมีตัวเลขของเหยื่อที่เพิ่มออกมาเรื่อย
ซึ่งแน่นอนตำรวจเขาก็ในหลายท้องที่รับเรื่องร้องทุกข์ว่า
ใครที่สงสัยว่าญาติพี่น้องคนในครอบครัวเสียชีวิต
แล้วมีความเกี่ยวข้องกับแอมซึ่ง แน่นอนเขาก็ให้ฉายากันไปแล้วแหละว่า
โดยเฉพาะคดีของคุณก้อยมาเป็นจุดเริ่มต้นซึ่งอันนี้เป็นทางด้านของกองปราบเนี่ย
รับทำคดีนี้ไปแต่วันนี้มันมีความคืบหน้าที่น่าสนใจนะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะตำรวจมีการได้สอบปากคำ
สอบปากคำเพื่อนของแอมที่เป็นพยาบาล
เหมือนแอมจะไปปรึกษาด้วยนะบางอย่าง
แต่เริ่มต้นจากพันธบรวจเอกอเนกเตาสุภาพ

ถึงความคืบหน้าในการดำเนินคดีเรื่องนี้

ซึ่งตอนนี้ท่านยืนยันยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยคือ สิบสี่ รายนะคะ
แล้วยังมีการรอพิสูจน์นะคะผู้เสียชีวิตรายอื่นก่อนว่า
มันมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกันด้วยหรือไม่
แต่ตำรวจมีการออกหมายจับแอมไปแล้ว
แต่ถ้าเบ็ดเสร็จรวมแล้วตอนนี้สรุปคือสามหมายนะ

ซึ่งเนี่ยอันนี้ก็จะอยู่ในวงแชร์จำได้ไหมคะ

นอกจากนี้ยังมีการรับเรื่องร้องทุกข์เอาไว้อีกรวม สิบเอ็ด คดี
ล่าสุดมันมีคดีในกรุงเทพ
ที่แม่ของเหยื่ออยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร
อันนี้เดี๋ยวรอรวบรวมข้อมูลคุณผู้ชมค่ะ
เพราะจะต้องมีการขออนุมัติศาลออกหมายจับค่ะ
มีการเรียกสอบปากคำพยาน
วันนี้ที่เคยพูดคุยกับแอม

มีญาติของทางด้านของคุณก้อยที่เสียชีวิตไปเพราะอะไร
มันต้องไปตรวจสอบเรื่องของเส้นทางการเงินต่างของนางสาวแอม
ตอนนี้เนี่ยตำรวจยืนยันนะคะว่า
ยังไม่พบบุคคลอื่นที่ร่วมกระทำความผิดด้วย

แล้วทางด้านของรองผู้กำกับที่ถือว่าเป็นตำรวจ

ใช่อันนี้มีส่วนเกี่ยวข้องไหม
จริงก่อนหน้านี้เราเคยเสนอข่าวไปแล้วว่ามีการเรียกสอบปากคำไปแล้ว

ใช่ ใช่ค่ะนานมาก สิบชั่วโมง

อันนี้ยังนะคะคือเรียกไปสอบปากคำ
แต่ยังไม่มีความเกี่ยวยงณเวลานี้
คือเจ้าตัวก็ปฏิเสธด้วย
ไม่รู้เห็นเรื่องของการกระทำผิดของอดีตภรรยา
เพียงแต่แม้ว่าเหมือนจะเลิกลากัน
แต่ยังอยู่บ้านเดียวกันอยู่กินกัน
ก็ถ้าเกิดว่ามีหลักฐานเพิ่มเติมก็อาจจะเรียกมาสอบอีก

นางสาวแอมเนี่ยจะลงมือทำทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้

ตำรวจบอกว่าดูลักษณะแบบนี้
คือแผนประทุศกรรมของทางด้านของผู้ต้องหา
เขาจะใช้ความไว้เนื้อเชื่อใจความสนิท

หลอกไปทำบุญลวงไปกินข้าวไปดื่มกาแฟ
แม้คดีนี้ผู้เสียหายเป็นจำนวนมาก
แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องมีร่วม
มีผู้ร่วมกระทำผิดหลายรายก็ได้

มีการกระจายให้แต่ละท้องที่มันเกิดขึ้นในหลายจังหวัดนะคุณ
ก็ต้องมีการกระจายกันไปในแต่ละท้องที่
ดำเนินการเก็บรวบรวมสำนวนคดีต่างๆ
คดีของก้อยตอนนี้ยังไม่ครบกำหนดเวลา

ต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐานให้รัดกลุ่มและรอบคอบที่สุด
เพราะเป็นคดีที่ถือว่ากระทบต่อความรู้สึกของประชาชน
และสังคมให้ความสนใจเรื่องนี้
ตำรวจทำงานต่อเนื่องทุกวันค่ะ
ความคืบหน้าไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ความคืบหน้าล่าสุดที่ขวัญบอกคุณผู้ชมก็คือ
มีเพื่อนที่เป็นพยาบาลของนางสาวแอม
ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียกตัวมาสอบถามแล้วนะคะ

ใครบ้างนามสมมติทั้งหมดนะคะนางสาวนก
นางเสานกนะคะและอีกคนนึงก็คือนางเสาจอย
เขาบอกนางเสานกเนี่ยเป็นพยาบาลสาวของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งญาติธนบุรี
ส่วนนางสาวจอยเนี่ยเป็นอดีตคนร่วมวงแชร์ด้วยกันอยู่ในวงแชร์

ตอนนี้ตำรวจเรียกแต่ละคนเข้ามาให้ปากคำค่ะเพิ่มเติม
นางสาวนกเนี่ยน่าสนใจเพราะเขาให้ข้อมูลแบบนี้ว่า

เนี่ยนางสาวรุ่งคอนใส่เสื้อเหลืองไกลๆนั่นน่ะคุณผู้ชม
เขาไม่พร้อมที่จะสัมภาษณ์นะเพราะเขากลัว
เขากลัวเรื่องของความปลอดภัยของตัวเอง
และมันจะกระทบกับหน้าที่การงานของเขาด้วย

เขาก็พร้อมที่จะเดินทางมาให้ข้อมูลได้
แต่เขามาให้ข้อมูลในฐานที่ว่า
แอมเคยไปปรึกษาเขา

อาการของคนที่จะตายด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวจะเป็นยังไง

นี่แหละเขาให้ข้อมูลเรื่องนี้เขาบอก

แต่เดี๋ยวเราต้องตามกันต่อนะคุณผู้ชมเรื่องนี้น่าจะยาวแหละ
ทีนี้ทางด้านของภูมิครับการศูนย์ฝึกอบรมตำรวจ

ท่านถือว่าเป็นหัวหน้ารวบรวมสำนวนคดีนี้

ท่านบอกแบบนี้บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะสิบโมงเลย
พนักงานสอบสวนจะให้แม่ของซาย
คือแม่นี่ก็คือนางรัดดาขาวอินนะ
เป็นแม่ของนางสาวมณฑาทิพย์หรือว่าทรายอายุสามสิบเจ็ดปี
ทรายเป็นใครทรายเคยเสียชีวิตไปเมื่อเจ็ดปีที่แล้วที่กรุงเทพ
มาให้ข้อมูลเพราะเหมือนจะสงสัยว่า
มันจะเชื่อมโยงหรือเปล่าว่าการที่ทรายตาย
แล้วเชื่อมโยงกับแอมไซยาไนด์อย่างไรค่ะ
เคสของคุณซายนี่ก็คือที่มีข่าวบอกว่า
สามีฝรั่งใช่ไหมฮะ มีการ โอนเงินมาประมาณ ห้าสิบ ล้าน ใช่ ค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้เราก็รายงานความคืบหน้าไปแล้ว
จะมีหลายคนนะครับคุณผู้ชมชื่อของหลายคนเนี่ย

จริงนะเวลาเราจะมานั่งอ่านข่าว
ทำการบ้านหนักแล้วจะค่อนข้างสับสนพอสมควรเหมือนกันนะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมคงสับสนแต่เราต้องค่อยไล่กัน
เราค่อยตามกันไปกันแล้วกันนะครับใช่ค่ะ
หนึ่งในคนใกล้ตัวของแอมที่แอมรู้จัก

นั่นก็คือเคสของคุณหนิม ชื่อนี้น่าจะจำได้ ใช่
เพราะว่าพี่หนุ่มกัญชัยก็เพิ่งจะเชิญสามีของคุณหนิมไปสัมภาษณ์ในรายการ

คือเจ้าตัวก็ยังตั้งคำถามว่าผมไปช่วยเมียผมช้าเกินไปหรือเปล่า
เพราะผมกับเมียอยู่คนละจังหวัดตอนนั้น
คือเมียเนี่ยตายที่มุกดาหาร
ส่วนตัวของสามีคุณหนิมเนี่ยนะฮะก็ทำงานอยู่อีกจังหวัดหนึ่ง
ก็ได้แต่โทรคุยแล้วก็วีดีโอคอลคุยกันนะครับ
ล่าสุดครับ ดาบตำรวจที่เป็นตมอยู่ที่บึงกาฬนะฮะ
แล้วก็เป็นสามีของคุณหนิมเนี่ยเดินทางไปที่สภ.เมืองมุกดาหาร
ไปให้ปากคำกรณีที่เมียเนี่ยตายปริศนา ยี่สิบห้า พฤศจิกายนปี หกสาม ครับ
หลังจากที่สงสัยสงสัยว่าเมื่อแอมเขาส่งเหมือนกับเป็นแคปซูล

พอเมียกินเสร็จแล้ว ต่อมาก็สิ้นใจตาย
ดาบตำรวจนิติพลครับสามีของผู้ตายบอกว่ามาให้ปากคำเพิ่มเติม
เพราะสพเมืองมุกดาหารรับผิดชอบทางคดีของหนิม
ที่เมียผมจะตายมีปัญหาเรื่องการถูกโกงการค้าขายน้ำมันพืช
โดยโอนเงินไปแล้วแต่ไม่ได้รับของโกงไปสี่หมื่น
คนที่โกงเห็นว่าเป็นเพื่อนของแอมชื่ออ้อม
ลักษณะการโกงก็คือแอมเนี่ยแนะนำให้เมียผมรู้จักกับคนชื่ออ้อม
ก่อนจะบอกว่าเออเนี่ยเขามีน้ำมันพืชราคาถูกนะ
แล้วเมียผมก็เลยสนใจก็สั่งซื้อแล้วสุดท้ายค่ะ
จ่ายเงินไปแล้วแต่ไม่ได้ของเหมือนโดนโกงเนี่ย
คิดว่าน่าจะมีความเชื่อมโยงกัน
หลังจากที่เมียตายเนี่ยแอมโทรมาแสดงความเสียใจ
แล้วก็บอกว่าเรื่องของค่าน้ำมันที่ถูกโกงเดี๋ยวให้ลูกน้องสามีเนี่ย
ซึ่งเป็นตำรวจสืบสวนติดตามให้นะ
ก็พยายามที่จะเคลมว่าคือเธอมีผัวเป็นตำรวจเนี่ย
เดี๋ยวช่วยจัดการเรื่องนี้ให้ไม่ต้องกังวลนะ ค่ะอืม
โดยเขาอยากให้ทางตำรวจขยายผลเรื่องนี้ด้วย
ว่าแอมและอ้อมเกี่ยวข้องกันในเรื่องเส้นทางการเงินหรือไม่อย่างไร
ตัวของดาบตำรวจนิติพลครับเคยติดต่อหาอ้อมเองนะฮะ
เพื่อจะทวงถามเงินค่าน้ำมัน สี่หมื่น บาท
อ้อมบอกว่าแอมให้โอนเงินให้
เพราะว่าหนิมเนี่ยเป็นหนี้ของแอม

แอมเนี่ยโทรไปทวงหนี้เขา
โทรไปข่มขู่เขา

ไปบอกว่านิงเป็นหนี้เขา

มามาคืนที่เขาหักกบลบหนี้กัน

ส่วนที่มีกระแสข่าวออกมาบอกว่า

เขาจัดการเรียกมาแล้วสามสิบศพเนี่ยนะฮะ

เขาเคยพูดเปลยเหมือนแบบเชิงเชิงพูดจริง

แล้วคือแม่ของนายแด้เขาบอกว่าวัยรุ่นมาเล่าให้ฟัง

เขาเชื่อว่ามันน่าจะมีเขามูลนะ

ให้การปฏิเสธแต่เมื่อพยานหลักฐานชี้ชัด
ก็ไม่ควรจะได้รับความเห็นใจจากกระบวนการยุติธรรม
นี่คือในมุมของครอบครัวผู้สูญเสียครับ
อ้าวยังคงต้องติดตามกันต่อในความคืบหน้า